คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายมาขอความช่วยเหลือค่ะถูกหลอกไปทำงานที่ประเทศฟิลิปปินส์
ก็คือหลอกให้คนรักแล้วก็หลอกเงินน่ะนะคะ อ่า
ถ้าไม่ทำงานตามคำสั่งเนี่ยนะโอ้โห โดนซ้อมโดนช็อตไฟฟ้าโดนทรมาน
ครับ คือช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตัวเจ้าของเพจสายไหมต้องรอดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ย
พาผู้เสียหายมาขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่านางสาวบีอายุยี่สิบหก
พาไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้ไปทำงานที่ฟิลิปปินส์ถูกบังคับขู่เข็นถูกทรมานทำร้ายร่างกาย
ครับ เธอบอกว่าคือไปหางานทำในเพจ เฟซบุ๊ก กันนะคะ
ซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลที่กรุงมะนิลา
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยนะ
ฟรีอยู่ฟรีกินฟรีรายได้ดีเงินเดือนเริ่มต้นสามหมื่น

ก็ติดต่อสอบถามไปที่แอดมินเพจ
มีการคุยกันคุยกันอยู่สี่วัน
เธอเชื่อค่ะตัดสินใจไปสนามบิน
เพื่อไปฟิลิปปินส์เมื่อ สิบสอง สิงหาคม
มีคนไทยร่วมเดินทางไปด้วยห้าคนนะคะ
พอไปถึงวันแรกบริษัทก็เอาล่ะพักผ่อนก่อน อ่า
ให้ตายใจให้พักผ่อนก่อนวันหนึ่ง

ก็จะมีคนไทยคนฟิลิปปินส์คนจีนคอยดูแลบริษัทนี้
แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่บริษัทซื้อขายเงินสกุลดิจิทัล
มันคือแก๊งโรแมนสแกม

พอเห็นว่ามันไม่ใช่งานตามที่ตกลงกันนี่

มีคนไทยตกเป็นเหยื่อสิบเอ็ดคนนะคะ

ตบตีเตะช็อตไฟฟ้า

แล้วก็บอกเลยว่าอยากกลับไทยใช่ไหม

เธอบอกว่าเธออยู่สิบแปดวันนะคะ
สุดท้ายเธอตัดสินใจคุยกับญาติ

ญาติหาเงินมาถ่ายตัวเธอค่ะ
ให้โทรเอาเงินกับคนที่บ้านแล้วก็หลังจากนั้นก็ ทำร้ายเลยทำทำร้ายทีละคนก่อนนะคะ ลักษณะการทำร้ายทำร้ายยังไง อย่างหนูโดนยังไงบ้าง ของหนูโดนก็ถีบหนูลงไปนอนเสร็จแล้ว
เขาก็เอาสายไฟอะค่ะสายไฟหม้อหุงข้าวอะ

ส่วนใหญ่เป็นคนจีน คนจีนค่ะ แล้วก็มีเครื่องช็อตไฟฟ้าด้วยช็อต

เอาใครที่จะไปทำงานต่างประเทศ

ฟังไว้นะฮะมันหลายเหตุการณ์แล้วนะครับ

ตอนที่ญาติตัดสินใจจะส่งเงินมาถ่ายตัวเนี่ย

บังคับให้ถอดเสื้อผ้าถ่ายคลิปเก็บเอาไว้นะครับ

ไปแจ้งความดำเนินคดีนะ

เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยในโลกโซเชียล

เธอไม่กลัวเธอต้องแจ้งความนะ

สายใหม่ต้องรอดเลยนะฮะแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ

แล้วก็เป็นธุระจัดหาทั้งหมดเลยนะฮะนี่

บอกว่าระหว่างที่ผู้เสียหายขอความช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ
ก็ได้สอบถามข้อมูลอย่างละเอียดจนรู้ว่ามีอีกสามคนยังไม่ถูกปล่อยออกมา
ก็ประสานไปยังเอกอัครราชทูตไทยประจำฟิลิปปินส์
เพื่อเข้าช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยออกมาได้อีกสามคนนะครับ
นี่ฮะที่ที่ถูกจับไปอยู่นะฮะ
มีคนไทยอีกสามสิบคนนะครับที่ถูกหลอกไปทำงานที่ฟิลิปปินส์
วันพรุ่งนี้จะพาผู้เสียหายไปกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอคุ้มครองเรื่องของพยานด้วยนะครับ
เบื้องต้นทางบกปคมก็สอบปากคำผู้เสียหายแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะดำเนินการให้ตามขั้นตอนต่อไป

มีเหยื่ออีกสองคนเป็นกลุ่มเดียวกับหญิงสาวผู้เสียหายนะฮะ
ที่ถูกหลอกไปทำงานที่ฟิลิปปินส์ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกันเลย
ขอบคุณคุณปวีนาหงษกุล ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศด้วยที่ช่วยเหลือพวกเธอออกมาได้
ให้พ้นขุมนรกหลังจากถูกทรมานหลายอย่างเหลือเกิน
แต่ยังมีอีกหลายคนอยู่ที่นั่นที่ฟิลิปปินส์
เธอบอกว่าอยากจะให้ช่วยออกมาให้หมดนะฮะ

บางคนไม่มีเงินถ่ายตัวนะครับ
คือตามข้อมูลเนี่ยตั้งแต่สี่มกราหกห้านะฮะต้นปีมาถึงยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
มีคนไทยถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศแล้วขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิปวีนาหนึ่งร้อยหกสิบสองรายแล้วนะครับ
เป็นเรื่องค้าประเวณีที่ดูไบเนี่ยสี่สิบแปด
รองลงมาคือบาเรนนะฮะยี่สิบสามโอมานสิบสี่มาเลเซียสี่อินเดียสาม
มีถูกหลอกไปทำงานคอร์เซนเตอร์แล้วก็หลอกลงทุนอะไรพวกนี้
อยู่ที่กัมพูชาอีกหกสิบเอ็ด และฟิลิปปินส์ ยังมีอีกเจ็ด
อันนี้เฉพาะที่ร้องมายังคุณปวีนานะ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ที่ยังไม่ได้ร้องมาหรือว่าร้องไปทางอื่นนี่ยังมีอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากเตือนกันไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือบางทีเห็นรายได้ดีใช่ไหม
เขาก็เชิญแบบเชิญชวนเชื้อเชิญด้วยแบบถ้อยคำสวยงาม

ไปถึงก็ถูกทรมานถูกบังคับนะครับ